กันที่คู่นี้กันหน่อยดีกว่านะคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาเป็นสิบปีคุณผู้ชมนะ
สำหรับคู่รักพระเอกนางเอกหน้าหล่อหน้าสวยกันนะคะคุณบูมกิดกล้องแล้วก็คุณกิฟต์ราพดานั่นเองนะคะ
คนนี้ก็เป็นทั้งนางเอกมาแล้วเป็นทั้งนางร้ายมาแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยไปเจอคุณกิฟต์นะคะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าปีหน้าคุณกาดอกจันไว้เลยในปฏิทิน
เตรียมจะจูงมือหวานใจพระเอกวิกหมอชิดเข้าสู่ประตูวิวากันแล้วค่ะ
เพลงนี้นะคะเตรียมตัวมาพักใหญ่แล้วจริง
คือจริงเขาจะแต่งปีนี้แต่ไม่มีเลิกแล้วถ้าจะจัดงานก็คงเป็นแบบเล็ก
เขาบอกแบบนี้นะขอในครอบครัวก็พอยังหวั่นใจเรื่องโควิดอยู่ค่ะ
ด้วยว่าญาติผู้ใหญ่แล้วก็คุณพ่อของคุณบูมเนี่ยอายุเยอะแล้วส่วนอาการไทรอยด์ของคุณกิฟเอง
ปัญหาสุขภาพของเธอเนี่ยก็เป็นหายค่ะขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเอง
แล้วตอนนี้กิฟต์เองก็เป็นฟรีแลนซ์อยู่เล่นได้ทุกช่องเลยนะรับงานไปก็จะได้แบบ
ก็ประกาศเลยตรงนี้ว่าเขาคิดถึงบทนางร้ายมาก
สมัยที่เคยเล่นแบบร้ายแบบช่องเจ็ด
เขาบอกแบบนั้นเลยนะคะขอร้ายแบบให้สุดเลย
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ของสาวกิฟต์คนสวยกันเลยค่ะ

อยากเล่นแบบจริงกิ๊บยังไม่เคยไปร้ายแบบสุดฆ่าคนเลยนะ

หายไปแล้วแล้วตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาใหม่คอเริ่มบวม

หนูจะกินได้แค่ช่วงนี้ก็คือต้มกับนึ่ง
แล้วก็ผัดบ้างเล็กน้อยเพราะว่าคอเริ่มบวมคงไม่
คงไม่รับเยอะขนาดนั้นแล้วค่ะอาจจะเหนื่อยเกินไป
หลายคนก็จะถามเรื่องว่าข่าวดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะเป็นปีหน้าหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูอยู่จริงก็คุยกันนะคะ

ปีหน้าก็ปีหน้านะคะพวกเราก็รอทำข่าวอยู่นะคะ